จริงคุณผู้ชมอาจจะสงสัยปกติจะเป็นพี่มิวพี่มินนั่งกันสองคนใช่ไหมคะ

เพราะว่านอกจากเกาหลีแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราก็มีทหารหล่อเช่นเดียวกัน
ใครยังจำกันได้นะคะก็มีช่วงที่แฮชแท็กทหารหล่อบอกด้วย

วันนี้ไหนก็ไหนเดี๋ยวจะรักเกาหลีกันมากเกินไป
เฟื่องรวบรวม ห้า อันดับทหารหล่อบอกด้วยที่อยู่ในโลกออนไลน์มาให้ติดตามกันว่า
ใครหน้าตาเป็นอย่างไรติดตามกันเลยนะคะ
เฟื่องมาเพื่อการนี้เพื่อเล่าข่าวนี้โดยเฉพาะค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องเริ่มกันที่อันดับ ห้า นะคะ นี่เลยโฉมหน้า

ร้อยโทฉัตรพลมณีรินหรือหมวดอ้ำค่ะ
ผู้บังคับหมวดกองร้อยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน
กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่
เกียรติกายนั่นเองก็เป็นลูกชายสุดหล่อของพลเอกพอพลมณีริน
รองปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ คนติดตามใน ไอ จี ตอนนี้เนี่ย
ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะ ใครชื่นชอบใบหน้า
อยากจะดูรูปเพิ่มเติมอุ๊ยรูปนี้เห็นไม่ค่อยชัด
คลิกไปตามได้นะคะ เอ ยู เอ็ม พี ซี นะคะ อันดับ สี่ กันบ้าง
อันนี้หลายคนคุ้นหน้ายังเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ
ทหารหล่อระดับร้อยล้านเลยทีเดียวพลทหารเติมเติมตระกูลกมลวิสิทธิ์ค่ะ
เป็นลูกชายของนายชูวิทย์กระมวลวิสิตเกณฑ์ทหารเมื่อปีห้าสิบเจ็ดนะคะ
แล้วก็จับได้ใบแดงสังกัดทบหนึ่งค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ตอนนี้ยอด followers ใน ไอ จี ก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย คน
แอดเติมกมลวิสิทธิ์ไป follow กันได้ ลองไหม ดูแบบ อ้อๆอยู่นะ

ว้ายนะคะต่อกันที่อันดับสามเลยดีกว่า
กัปตันตูนค่ะคนนี้นาวาอากาศตรีรณชยะภูลบุญนะคะ
เป็นฐานอากาศขวัญใจสาวๆนายทหารประจำสำนักงานผู้บังคับบัญชา
ศูนย์พัฒนาปริโตเรียมภาคเหนือนะคะ
กรมการพลังงานทหารกระทรวงกลาโหม
ตอนนี้ยอด followers อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย คน

นี่ถ้ามองแบบผ่านไปผ่านมาแป๊บนี่เหมือนพี่ติ๊กเหมือนกันเนอะ
ใส่แว่น มีแวบๆอยู่นะคะ ถ้าอยากดูแบบถอดแว่นไพลอตตูนนะคะ
อันดับที่สองบ้างดีกว่า หมวดโรดค่ะ
เรือตรีวิโรธอาริยวงสถิตนะคะ
เป็นตำแหน่งต้นหนแผนกเดินเรือ
เรือหลวงปราบปรปักษ์สังกัดกองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการ
แค่ฟังชื่อก็รู้สึกว่าโหบุคคลในเครื่องแบบจริงๆ
อันดับที่หนึ่งบ้างดีกว่า คนนี้เป็นนายทหารเน็ตไอดอล

เปิดตัวกันคือรุ่นน้องเนี่ยเป็นหลีดเวลาแล้วเป็นนักแสดงอยู่ช่องนึง

เป็นแฟนกันไปตามดูได้ว่าแฟนคือใครค่ะ
เปิดมาแบบนี้แล้วอย่างนี้ รีบเล่าเลยรีบเล่าเลย
จะตกไหม รีบรีบเล่าให้จบเลย
ไม่เป็นไรคือเขาก็เปิดเผยตัวกันน่ารักคู่นี้นะคะ
นาราชัยนั่นเองนายฐานเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดนะคะ
เรืออากาศตรีนาราชัยชเยมะหรือหมวดบอส

ยอด followers ใกล้แตะแสนแล้วนะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน

คนในเครื่องแบบนี้แน่นอนจริงเนาะ
เครื่องแบบเนี่ยเป็นเครื่องแบบที่ทรงเกียรติทรงคุณค่า

พี่มิ้ว ตกลงคนในเครื่องแบบพี่มิ้วรู้สึกว่าหล่อไหม ใส่เครื่องแบบแล้วแล้วก็หล่อขึ้นด้วย
เด็กๆ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ทำไมปากสั่น

เอาพูดชื่อเลยดีกว่าไหมล่ะขนาดนี้
ไม่คือพี่มิ้วเขาเคยอยู่เคยอยู่ช่อง

คุ้นเคยมาก นายทหารระดับสูง

เดินผ่านก็ไปจีบเขาบ้างอะไรบ้าง ไปจีบเขาบ้าง

ใครใคร พอไหม